น้องคนนึงเนี่ยนะส่งทวิตเตอร์เข้ามา
บอกว่ามดดำพูดคำว่าถนนไม่ได้
ถนน แต่ว่ากัญชัยเนี่ยพูดคำว่า

ไม่เชื่อลองให้คุณหนุ่มพูดดูสิ ไหนลอง

เป็นคนพูดเวลาบางทีเนี่ยอ่านเร็วรวบมันจะรวบคำ

มันก็แล้วก็เรียกว่าถนน รัฐบาล รัฐบาลสิอะ อันนั้นแต่

ไม่ได้ ไม่ผมไม่เคยพูดรัฐบาล ผมพูดรัฐบาล เอาละ รัฐบาล

ตายแล้ว สาระอะไรสาอะไร เขาเรียกสาระแหน่ สารแหน่ สาระแหน่
พูดได้ไหม อ๋อแต่ สาระแหน่สาระแหน่ สารแหน่ได้แต่ฉันก็ชอบแต่ว่าสารแหน่ อย่างเงี้ย เออก็ติดมาจากเอ แต่คุณติดคำว่าสาระแหน่ไง